ค่ะขอบคุณคุณมาซีรีด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคน
น่าจะได้อ่านกันแล้วในโลกออนไลน์ คุณคิงก่อนบ่ายเขาโพสต์เอาไว้บอก
โดนกับตัวเองค่ะคิดมาได้ยังไง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท
ไปทานอาหารทะเลก็มีการโชว์เมนูเมนูกันด้วยนะคะ
เขาบอกว่าไม่แพงจนเกินไปอันนี้ลองดูกันหน่อยสิ มากินครับ
กว่าคน สั่งอาหารไปสิบกว่ารายการคิดมาได้ไงครับพันเจ็ดนี่ ผมให้ดูผมให้ดูยอดนี่ซูมดูยอด กินอย่างนี้ คิดมาได้ไงพันเจ็ดครับ มียำไข่แมงดามี

โดนกับตัวเองคิดมาได้ยังไงพันเจ็ด ก็สั่งมาเยอะขนาดนี้ทำไมคิดแค่พันเจ็ดนั่นคือประเด็น นี่คือคุณคิงก่อนบ่ายนะคะ ตอนแรกนึกว่ามันแพงเกินไป อ๋อ
หรือว่านายนพัฒน์ชุ่มจิตรีนักแสดงพิธีกรตลกชื่อดัง
เขาโพสต์ลงโซเชียลเลยบอกว่าโดนกับตัวเองที่อ่าวมะนาว
ช่วยกันแชร์หน่อยครับมากินสิบกว่าคนคิดมาได้ไง
หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท มียำไข่แมงดา พล่ากุ้ง หอยทรงเครื่อง
แดดเดียวหมึกกระเทียมหมึกชุบแป้งทอดหลายเมนูอยู่นะ
เชิญชวนให้มาเที่ยวอ่าวมะนาวกองบินห้าประจวบคีรีขันบ้านเรา
พร้อมแสดงราคาอาหารในเมนูเมื่อสักครู่นี้ที่เขาถือเมนูให้ดู
เขาบอกเลยบอกอาหารจานเดียวเนี่ยสี่สิบบาท
ต้มยำหม้อละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทปูม้านึ่งตามราคาห้าร้อยบาทต่อกิโลกรัม
ช่วงนี้ปูม้าแพงจริงแต่ก็การันตีนะคะว่าอาหารยังไม่แพงเลย
ต่อให้มา สิบห้า คนท้าเลยนะ มา สิบห้า คนค่าอาหารก็ไม่ถึง เจ็ดพันแปดร้อย บาท
ที่สำคัญน้ำทะเลลงเล่นน้ำได้น้ำสะอาดมากค่ะ
การันตีนะครับ อามะนาวในกองบินห้านะครับ ประจวบอาหารไม่แพง
รับรองว่า ต่อให้คุณมา สิบห้า คนค่าอาหารก็ไม่น่าจะถึง เจ็ดพันแปดร้อย
และน้ำมันเล่นได้ด้วยน้ำสะอาดเพราะว่าทหารที่นี่เขาจะดูแลความสะอาดนะครับ
ข้าวผัดอาหารจานเดียวแล้วก็จานสี่สิบบาทเอง
ผู้สื่อข่าวเขาก็มีการโทรศัพท์ไปสอบถามคุณคิงนะ
ว่าที่โพสต์ลงในโซเชียลเนี่ยคือต้องการอะไร
เขาบอกตอบเลยบอกว่าจริงแล้วจุดประสงค์คืออยากชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอ่าวมะนาว
คืออาหารเนี่ยอร่อยราคาก็ไม่แพงปริมาณก็ให้เยอะ
แล้วก็ยังถูกกว่าเมืองท่องเที่ยวหลายแห่ง
หนึ่งในนั้นถูกกว่ากรุงเทพมหานครด้วยนะคะบอกเลย

เป็นสถานที่พักผ่อนสำหรับครอบครัวอย่างแท้จริงค่ะ
โดยอ่าวมะนาวกองบินห้าเนี่ยนะคะได้รับรางวัลระดับดีมากหรือ ห้า ดาว
จากการประเมินคุณภาพสิ่งแวดล้อมชายหาดท่องเที่ยว
หรือโครงการชายหาดติดดาวของกรมควบคุมมลพิษคอพ
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วย
ก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงเรื่องความสะอาดหาดทรายสวยน้ำทะเลใสนั่นเองค่ะ
เห็นจะดูในภาพธรรมชาติมากนะ

ตอนนี้ในหัวคือกุ้งเผา ปูมานึ่งไม่ถึงพันเจ็ดอยู่เนี่ย เดี๋ยวเราหายหนาวก่อน

มีหมึกชุบแป้งทอดด้วยโอ้โห